ที่หนุ่มคนนี้เป็นทุกอย่างให้เราเหมือนกันค่ะ
หล่อปังและดังจริงสำหรับหนุ่มคริสพีรวัตร

ละครเวทีก็เล่นมาแล้วพิธีกรก็ทำมาแล้ว
ล่าสุดเป็นอะไรรู้ไหมจ๊ะเป็นนักร้องท่านหนึ่งจ้ะทุกคนจ๋า
ที่ได้หนุ่มแกงส้มมาเป็นหัวเรือใหญ่
วันเปิดตัวเนี่ยหนุ่มคริสเขาจับไมค์ขึ้นโชว์โอ้โห
เรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนแบบสนั่นกันเลยทีเดียวค่ะ

ตื่นเต้นมากนะกับบทบาทการเป็นศิลปินแบบเต็มตัวแบบนี้
ส่วนตัวเนี่ยเขาไม่ค่อยเชื่อเรื่องดวงเท่าไหร่เพราะว่าตัวเขาเองนับถือศาสนาคริสต์นะคะ
แต่เคยมีคนมาทักเยอะว่าช่วงเบนเจอร์เพศเนี่ยคริสระวังนะ
อาจจะเจอเรื่องหนักๆอย่างเช่นข่าวรถคว่ำกลางสี่แยกหรือว่าการเจ็บป่วยอะไรแบบนี้ที่เราเคยได้ยินมานะคะ จ้ะอืม
แต่หลังจากนั้นเนี่ยดวงจะดีขึ้นมีผลงานใหม่ปังและได้โกอินเตอร์มีคนทักแบบนี้
ซึ่งก็เป็นเรื่องจริงคุณผู้ชมเพราะช่วงสงกรานเนี่ยหนุ่มคริสเขาก็มีแพลนไปทัวร์เอเชีย
โดยเริ่มที่ประเทศญี่ปุ่นโอ้โหเรียกว่าตอนนี้ออร่าออใจของหนุ่มคริส
ฉายชัดหล่อแล้วก็ยังเฮงอีกด้วยนะคะเนี่ย

สงกรานต์ไปโซโลคอนเสิร์ตครับไปเอเชียทัวร์ครับประเทศที่ไปอยู่ประเทศญี่ปุ่นครับ
ซึ่งกลับมาวันที่สิบเจ็ดวันไหลพัทยาก็หมดแล้ว

นะครับขอบคุณครับ เป็นศิลปินเป็นดาราสมัยนี้ไม่ง่ายนะ

คนเป็นนักร้องพ่วงกันเป็นนักแสดงไปอีก